พ่อค้าแม่ค้ามาเจอกับโจร

โอ้โหสุดท้ายก็โดนหลอกจนได้อะครับ

อาหารตามสั่ง จับภาพได้ฮะ ชี้ให้ได้เห็นเลยนี่คือผู้ก่อเหตุนะ ค่ะ นี่ใช่ไหมคะผู้ก่อเหตุ
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ทำทีเหมือนคุยโทรศัพท์เพื่อสั่งน้ำมันพืชราคาโรงงานกับเพื่อน
พูดแบบดังเลยนะพูดให้แบบให้แม่ค้าเนี่ย
เจ้าของร้านที่เขาขายตามสั่งเนี่ยให้ได้ยิน
โอ้โหแม่ค้าเขาสูญเสียเงินไปเท่าไห

ไปพบกับเจ้าของร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ในตะบนวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า

นางบุญรัฐลีลาออนอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอเล่าว่าวันเกิดเหตุคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยายนมาที่ร้าน

แล้วคนร้ายเนี่ยก็ทำทีเหมือนเป็นลูกค้า
จะขอซื้อลูกชิ้น๑๒๐บาท
พร้อมกับสั่งข้าวผัดกะเพราหมูกรอบอีกหนึ่งกล่อง

ก็จะไปเอาน้ำมันพืชราคาถูก
ราคาโรงงานที่บ้านเพื่อนก่อน

เฮ้ยแม่ค้าสนใจไงบอกว่าเป็นราคา

คนร้ายบอกรังละสี่ร้อยห้าสิบบาท

แม่ค้าบอกโอ้โหมันถูกนะ
เพราะปกติราคาน้ำมันพืชรังหนึ่งประมาณเกือบเก้าร้อยไง

ฝากเงินไปเลยจ่ายสดงดเชื่อเลยเก้าร้อยบาท
แล้วคนร้ายนะรับเงินมาทำทีโทรศัพท์เลย
เหมือนแบบรับเงินมาแล้วโทรสั่งเลยนะ
โทรสั่งสุดท้ายยังไงรู้ไหมคุณ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยหันมาเจอวงจรปิด

แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลย
กะเพราที่สั่งไว้ลูกชิ้นลูกชิ้นที่สั่งไว้

โอ้โห

แต่เห็นเขาพูดกันว่าแถวสำโลงหนองแหน่

อะไรนะเกรดเวย์โดนกันหลายเจ้าเลย
เขาบอกว่าเขาเห็นรูปที่โพสต์ไปนะ

เขาบอกที่คนที่เขาโดนโดนนะ

สั่งลูกชิ้นสั่งกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะเข้าตามร้านของทอดโดยตรงเลย
นี่ไงโดนมาหลายคนแล้ว
คือคนนึงเนี่ยอาจจะโดนในราคาไม่แพงเท่าไหร่

ใช่แล้วล่ะครับผู้เสียหายนะครับ

ตำรวจสภแปลงยาวพร้อมกับนำคลิป
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ

เขามาคอมเมนต์ในโพสต์ของเขาที่
เขาจะได้เร่งดำเนินคดีให้ เออเนี่ยเธอก็บอกว่าคลิปที่เธอโพสต์เนี่ย
ก็จะเป็นอุทาหรณ์ด้วยถ้ายังไม่เจอก็ขออย่าได้เจอ
แล้วก็เตือนกันว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวมาแบบนี้เยอะ จริง ไอ้แบบนี้ทำกันเยอะ
ต้องระวังนะฮะไปฝากซื้อสินค้าเห็นว่าราคาถูก
ก็เข้าใจแหละมันอาจจะช่วยลดต้นทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้า
แต่เรื่องของความเชื่อใจเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน
คือซื้อกับใครไงถ้าไปซื้อที่ร้านค้าที่ไว้วางใจแล้วมันถูก
อันนี้ก็พอเข้าใจได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดไปเจอกับใครแบบนี้
ซื้อมันก็เสี่ยงแบบนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบ
คู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ